ก่อนที่ผมจะมาที่นี่เนี่ยผมเนี่ยได้ไปหาพยานนะครับทั้งหมดสองคนแล้วเขาก็มีคนกลางมาอีกหนึ่งคนนะครับพยานสองคนนี้เป็นผู้หญิงเขาไม่ขอเปิดเผยชื่อไม่ขอเปิดเผยหน้าอะไรนั้นเพราะว่าเขากลัวเรื่องความปลอดภัย
เพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวเรื่องขบวนการที่มีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง

แล้วตอนนี้ผมกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ

ผมจะเรียกเข้ามาต้องไปให้การพนักงานสอบสวนทุกคน

ตัวละครใหม่เพิ่มมาเรื่อยแบบนี้นะครับ

วันนั้นเนี่ยแค่คนซื้อลอตเตอรี่

ทุกคนมารู้เห็นกันขนาดนี้

เป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ถ้าเกิดว่าต้นทางของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
มันไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ

คนที่จะต้องถูกฟ้องเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ย
เขาจะได้ความยุติธรรมบนศาลได้ยังไง
ส่วนไอ้ที่บอกว่าทางคุณลุงเนี่ย

เอาคลิปอันนั้นไปมอบให้กับทางเจ้าที่ตำรวจด้วยตัวเองนะครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบว่าเป็นคลิปจริงหรือคลิปปลอม

จากพยานแค่สี่สิบปากที่มี

ผมยืนยันกับทุกคนตั้งแต่ต้นนะครับ

วันนี้ก็ถือว่างานเดินได้เยอะนะครับ
เพราะว่าเขามาเราก็ถามได้ตรงตามเป้า

ต้องขอบคุณศาลที่ท่านเปิดโอกาสนะครับให้

พยานปากนี้เนี่ยได้เต็มที่

คดีหวยสามสิบล้านคือหมายถึงลอตเตอรี่นั่นแหละนะคะ

ที่เราเคยได้ข่าวมาก่อนหน้านี้

ในขณะเดียวกันป๊าบก็ชนด้วย

ก็เตรียมออกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม

นี่ในข่าวยังสนุกไม่พอจะไปแข่งกันขายหนังสืออีกนะคะ

ในฐานะคนที่ร่วมอยู่ในคดี

หรือจะเขียนถึงแค่ความรู้สึกดิฉันไม่ทราบ
แต่เล่มหนึ่งวันนี้จะมาเปิดต้นฉบับให้ดู

เราไม่เคยได้สัมภาษณ์ครูปีชาในรายการเราเลยนะคะ

ค่อนข้างน้อยนะคะเช่นเดียวกันวันนี้

จริงอยากได้สองเล่มแต่ได้มาเล่มเดียว
คนเขียนคนเดียวค่ะแล้วเมื่อสักครู่นี้
ถึงเป็นที่มาว่าทำไมเมื่อสักครู่นี้ต้นรายการ

คดีของคุณลุงจรูนแท้เพราะวันนี้คนที่มา
คือเลขาธิการมูลนิธิทีมทนาย

จนตกลงว่า สามสิบ ล้านนี่ของคุณ

จะนัดกองเชียร์ไปทานข้าวกัน

ทนายตั้มจะออกหนังสือตั้งแต่เมื่อไหร่

แต่ว่าทีนี้ผมเห็นว่าคดีนี้จริงแล้วมันเกิดตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกาแล้ว

ผมเลยอยากจะรวบรวม

ให้มันเป็นประวัติศาสตร์อยู่ในหนังสือเล่มนี้

ไม่ได้ไปคิดอะไรแข่งขันอะไรกับเขาหรอกครับ

คือถ้าสมมุติเอาเท่าที่เคยเจอคุณครูมา

จริงเราคุยกันแค่ไม่กี่ครั้งเองล่าสุดเท่านั้นเองครับ

ดูเป็นบทสนทนาและอาการที่มีต่อกันก็ไม่เหมือน ไม่เหมือนทักทายนะ

เนื่องจากว่าทนายทนายตั้มเนี่ยนะคะ

แต่ว่าน่าจะเป็นคนละแนวกับครู

น่าจะเป็นเรื่องราวในคดีเลย

ใครที่มีบทบาทในเรื่องนี้บ้าง
ซึ่งโอ้โหวันนี้ฝ่าผมจะคัดออกมาได้เนี่ยนะครับ

เพราะว่าหลายคนมีบทบาทในเรื่องหวยสามสิบล้านเนี่ย

แฟนคลับหลายคนก็อยากจะให้คนนี้มาอยู่ในหนังสือผมด้วย
บางคนก็อยากคนนี้ไม่ต้องอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าจริงแล้วผมก็ได้ก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการจดบันทึกไว้คร่าวอยู่แล้วแหละ
ว่าใครมาเกี่ยวข้องอะไรกับยังไงตอนไหนนะครับ
พอดีวันนี้พอผมโพสต์ไปท่านอาจารย์เดชาทนายเดชานะครับ
ผมก็เลยขออนุญาตเขาว่าอาจารย์เดชาผมขอเขียนถึงอาจารย์เดชาด้วยได้ไหม

คุณจะเขียนถึงอาจารย์เดชายังไงคะ
อาจารย์เดชาคือต้องขออนุญาตอาจารย์เดชาเลยนะครับ

เพราะว่าอาจารย์เดชาจะเด่นช่วงเรื่องการย้ายค่าย

คืออาจารย์เดชาเนี่ยจะอยู่ฝั่งผมเสร็จแล้วไปอยู่ฝั่งนั้น
แล้วกลับมาฝั่งผมแป๊บนึงแล้วก็ไปฝั่งเขา
จนในที่สุดมาอยู่ฝั่งผมอีกรอบหนึ่ง นะครับ อ่า

คือก็จะเน้นในเรื่องหลักของอาจารย์เดชาจริง
แล้วเขาจะมีจุดแข็งตรงเรื่องข้อกฎหมายอะไรอย่างนี้แหละครับ

แต่ว่าตอนนั้นอาจจะมีเรื่องอคติทิถิอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
แต่เราก็จะเขียนตามข้อได้จริงผมขออนุญาตอาจารย์เดชาแล้ว

ทั้งสองเล่มนะคะทั้งของครูปีชาและของทนายตั้มด้วย

ของผมคิดว่าเดือนหน้านะครับน่าจะเสร็จหมดแล้วแหละ นะครับ อ่า
แล้วไม่เป็นไรหรอคะ

เพราะน่าจะเป็นในแง่ของความรู้สึกที่ครูถูก
ถูกมองถูกวิพากษ์วิจารณ์
แต่ของทนายตั้มน่าจะลงเนื้อหาคดี

ผมมีวิธีที่จะไม่ให้เป็นอะไร
ค่ะเหมือนกับที่ที่ฉันอ่านเนี่ยใช่ไหมคะ

อันนี้คือวิธีการเขียนเพื่ออะไรคะ?

แต่ว่าเราคงจะไม่ไปเขียนชื่อเขา
ที่ไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยคงจะไม่ไปเขียนชื่อเขาโดยตรง

คือโดยบริบทหนังสือมันรู้อยู่แล้วว่า

ก็พยายามที่จะให้มันไกลที่สุดนะครับ

มีข้อกำหนดของสารออกมา

เพื่อที่จะไม่ให้มีผลถึงเรื่องละเมิดอำนาจศาล
แต่ที่น่ากังวลมากกว่าหนังสือเนี่ยก็คืออะไรไหมครับ

ไม่ดิฉันก็ถามอย่างที่คุณผู้ชมน่าจะอยากทราบ

ทีนี้เนื้อเรื่องในนี้เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอหมวดจรูนไหมคะ
ใช่ครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยคำสาบานก่อน
เพราะว่าผมว่าเรื่องนี้มันมันน่าสนใจว่าคำสาบานของลุงเนี่ยเป็นยังไง
แล้วก็จะไล่ต่อมาเป็นช่วงเวลาว่าใครเข้ามาเกี่ยวข้องในในเรื่องนี้บ้าง
อย่างนี้นะคะดิฉันจะไม่ได้ยืนตามเนื้อหาที่ได้อ่านคร่าว

เพราะฉะนั้นจะลองยืนตามเนื้อหาข่าว
ข่าวนะไม่ใช่คดีด้วยซ้ำไปนะคะข่าว
ก็คือว่ารางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งพฤศจิกายนหกสิบเนี่ยคือต้นเรื่องเลย
ใช่ไหมคะหนึ่งชุดห้าใบนะสามสิบล้านบาท

ตัวละครหลักก็คือครูปีชากับหมวดจรูน

ใช่ไหมคะไล่ให้เห็นทุกขั้นตอนเลยไหม
วดจรูนมาเล่าว่าอะไรสืบกันยังไงทำไมถึงยอมทำคดี
ทำไมกล้าออกสื่อทำไมกล้าบอกว่ามีตำรวจ

ทำไมกล้าบอกว่ามีขบวนการ
ทำไมกล้าชนแล้วเอาจนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
คืออย่างนี้ครับที่ผมเรียงเนี่ยผมจะเรียงในเรื่องบทแต่ละบทเนี่ย
จะเป็นของตัวละครแต่ละแต่ละตัวละครนะครับ

อย่างเช่นคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับ
นายตำรวจระดับสูงของเราก็จะมีให้เขาเลยหนึ่งตอนนะครับ
ก็จะไล่ตั้งแต่ตอนคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกันได้ยังไง

คงจะไม่ได้ไล่ไปตั้งแต่วันที่หนึ่งเกิดอะไรสอง สามเกิดอะไรไม่ใช่
จะเน้นตัวตัวตัวละครเป็นหลักมากกว่า
การพูดถึงตัวละครและกลุ่มตัวละคร

ซึ่งถ้าสมมุติณตอนนี้เนี่ยนะคะ
เอาเรากลับไปอิงคดีนะตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือตอนนี้ถ้าคดีที่เราต้องตามก็คือคดีที่ครูปีชาฟ้องเอง

ข้อหาที่กล่าวหาว่าหมวดจรูนเก็บของตกรับของโจร

คดีแพ่งที่มาก่อนเนี่ยหยุดเพื่อรออันนี้

รอคดีอาญาทีนี้ตอนนี้เนี่ยนะคะณตอนนี้ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย

ตอนครั้งที่สองเนี่ยครูปีชาไม่ได้มาแล้ว
ขออนุญาตแทรกนิดเดียวค่ะทนายตั้มสี่มิถุนายนวันแรก

วันที่ครูไม่มาคือครั้งต่อมาคือ ยี่สิบเก้า มิถุนายน

ก็ได้ครั้งนี้ครับก็เราก็ได้มีการแจ้งความดำเนินคดี
ในข้อหาที่ มีคนเนี่ยใช้เอกสารปลอมนะครับ
แล้วก็นำสืบพยานหลักฐานเท็จนะครับ
โดยเราสงสัยว่าเอกสารที่เขายื่นเนี่ยน่าจะไม่ใช่ของแท้นะครับเราถึง
ไปดำเนินคดีที่โรงพัก

เพราะว่าเราต้องส่งให้ทางตำรวจตรวจ

เอกสารตัวนี้มีอยู่สามใบนะครับว่าเท็จหรือไม่เท็จยังไง
แล้วครั้งถัดมาไม่ใช่ครั้งต่อไป

คือข่าวเนื้อมันออกมาน้อยมากเลยนะ

ต่างฝ่ายต่างพูดก็ต้องระวังคำพูดนะครับครั้ง
ครั้งนี้จะเป็นของครูปีชาอยู่

แล้วก็เป็นประเด็นหลักหรือเมนในเรื่องนี้
ต้องใช้เวลาในการซักค้านหลายวันหน่อย
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคราวต่อไปเนี่ยเสร็จก็คงจะ

ก็คงจะเป็นเจ๊พัดเจ๊บ้าบินอะไรเข้ามา
ซึ่งจริงทนายวรยุทธ์นี่เตรียมเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ

ใช่ไหมแต่เนี่ยที่เราคุยกันอยู่ตั้งแต่ครั้งแรก
ครั้งที่สองครูไม่ได้มาแล้วครั้งที่สามที่เพิ่งจะผ่านไปเนี่ย

มีสองปากก็เป็นพยานแวดล้อมไกล
ก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่เมื่อครั้งครั้งที่ครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ ครั้งไหนที่คืบหน้าคืบหน้าตั้งแต่ครั้งแรกไหมคะ
ผมว่าครั้งล่าสุดนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ อา
นะครับคืบหน้าได้เยอะได้เนื้อเลยแหละนะครับ
เพราะว่าเคิ้งคลิปเข้าไปในสำนวนแล้วด้วย

คือเอาตั้งแต่เอาตั้งแต่คดีนี้เลยเหรอคะ?
ใช่ครับคือจริงแล้วเขาเป็นคนเรียกมาในคดีแพ่ง
แต่ผมจะทำยังไงก็แล้วแต่ให้คลิปอันนี้เข้ามาในคดีอาญา

เป็นคลิปที่ถ้าจำได้นะคะคุณผู้ชม
นายตั้มเคยเล่าว่า สี่พัน กว่าคลิปที่ได้มาเนี่ย

ขอมาในคดีแพ่งโดยทนายของเขาเป็นคนยื่นขอมาเอง
ซึ่งตามจริงแล้วเนี่ยทนายความเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอาอ้างอิงพยานหลักฐานอะไร
แล้วแต่เนี่ยนะครับจะต้องเป็นคุณหรือเป็นประโยชน์
เป็นพยานที่ดีที่สุดสำหรับฝ่ายตัวเอง
ฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ในเมื่อทางโจทย์อ้างเองก็ย่อมมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว
แต่ว่าเขาจะไม่เอามาใช้ในคดีอาญา

แล้วไปถามยังไงก็ได้ให้ครูปีชารับว่า

ก็ผมรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดเอาคลิปแต่ละคลิปมาถาม

ฉะนั้นมันจะต้องมีการถามตั้งแต่ต้นมาก่อน

อนุญาตให้เปิดหรือไม่อนุญาตให้เปิดเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียส
ฉันเข้าใจถูกไหมว่าตอนที่ทางฝั่งครูปีชา
ขอจากทางการมาเนี่ยเขาจะใช้คดีแพ่ง
แต่พอคุณรู้แล้วต้องมีคดีไต่สวนคดีอาญาอันนี้

คือเพื่อยัดเข้าตั้งแต่คดีนี้

ในคดีแพ่งเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าไอ้คลิปตัวนี้มันมีประโยชน์อะไรกับเขาหรือเปล่า
คุณจะไปรู้ได้ว่าเขารู้ไม่รู้คุณจะไปรู้ได้ยังไง
ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์เขาคงมาใช้ในคดีอาญาแล้วนะครับ
แต่ว่าที่ตอนนั้นคือเขาอยากจะฟังเสียงตัวเองนั่นแหละ

เขาก็คิดว่าบางส่วนที่มันมีประโยชน
อย่างเช่นที่เขาบอกเขาไปตามหาลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้

เท่าที่ผมไปไปดูมานะครับผลร้ายกับผลดีเนี่ยนะครับ

แสดงว่ามีผลดีมากกว่านะครับ
แล้วคุณเอาเข้าไปได้กี่คลิป

เอ๊ะดิฉันถามได้ไหมว่าเอาเข้ายังไง
ในเมื่อครูปีชาไม่ได้อยากเอาเข้า

ก็เรื่องนี้ต้องใช้วิธี

อันนี้มันเป็นทนายใหม่จะได้ดูด้วยนะครับ

ในการให้ครูปีชายอมรับแล้วก็เอาคลิปเนี่ยเข้าเข้าสู่สำนวนนะครับ

เคยยื่นบัญชีพยานระบุคลิปเสียงตัวนี้

ทนายของเขาทำหมายนะครับไปที่ปอท.

คำถามที่สามเนี่ยทางปอทเนี่ย
มาให้ตามหมายตัวนี้ใช่หรือไม่

ก็ตอบว่าใช่ก็คือเข้าสู่สำนวนเรียบร้อยแล้ว
คุณฟังทั้งหมด สี่พันห้าร้อย กว่าๆแล้วเหรอคะ?
โหเธอจะต้องคูณสามด้วยเพราะผมฟังสามรอบ
ใช่แล้วครับ แล้วที่แบบเป็นโป๊ะเช๊ะในการใช้คดีเอางี้
เรียนถามคุณมันต้องเป็นประโยชน์กับทางคุณลุงจรูนอยู่แล้วนะ
ที่มันใช้แล้วเป็นประโยชน์กับคุณลุงจรูนเนี่ยทั้งหมดกี่คลิป
ถ้าเกิดว่าเอาเป็นประโยชน์เลยนะครับ
คือมันมีเรื่องที่ไม่เกี่ยวด้วยอะไรด้วยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
แต่ผมสกัดออกมาเนี่ยมีอยู่ร้อยกว่าคลิป
แต่มีอยู่คลิปเดียวก็พอแล้ว
อันนี้ไม่ได้ข่มเขาใช่ไหมไม่ได้กำลังข่มเขาผ่านสื่อ
แต่ว่าที่ผมถามเขาเนี่ยเขาก็บอกเขาไม่เคยฟังมาก่อนเลย
เดี๋ยวนะในฉันใช้ตัวเลขกลม สี่พันห้าร้อย กว่าแหละ
แต่ สี่พันห้าร้อย ที่ว่านี้ประมาณสักร้อยที่เป็นประโยชน์กับคุณลุงจรูน
แต่มีเพียงหนึ่งก็พอแล้วนี่คือคำตอบ

เดี๋ยวคลิปนี้หนึ่งเนี้ยหนึ่งที่ว่านี้เนี่ย

ยังไม่มีนะครับผมผมไม่เคยปล่อย

คือใครไม่รู้ปล่อยแต่มันเป็นข่าวผ่านสื่อไหมคะ?
คลิปนี้ยังไม่เคยออกอากาศที่ไหนมาก่อนเลย
ผมไม่เคยได้ยินสื่อไหนเอาคลิปนี้มาออกนะครับ
เป็นเสียงที่เสียงเหมือนของครูปีชาไหมคะมีไหม?
เอาเป็นว่าเป็นเสียงสนทนาที่คล้ายแล้วกัน

มีคนหนึ่งในคลิปเสียงคล้ายครูปีชาในคลิปมีกี่เสียง

ไม่ไม่ไม่ คนทางบ้านเขาเริ่มลุ้นแล้วทนายตั้มจะ

เสียงที่เขาคุยอีกเสียงนึงเนี่ยก็คือเสียงผู้หญิงซึ่งเป็นคนใกล้ชิดเขา
มันจะได้ไม่ต้องถามต่อ
ผู้หญิงที่ใกล้ชิดเขาเนี่ย
เป็นผู้หญิงที่เคยอยู่ในข่าวไหมคะ

เลยเหรอคนในครอบครัวใช่ไหม

เขาไม่เคยออกสื่อมาก่อนเลยคนนี้นะครับ
แต่คนนี้คนนี้เขาตื่นเช้าผมบอกไว้แค่นี้ครับ

คนทางบ้านอาจจะรู้แล้วก็ได้ที่ผมใบ้ถึงใคร
ยาวไหมช่วงที่มองว่าเป็นประโยชน์ที่สุดกับคุณลุงจรูน

ผมจำไม่ได้นะครับว่าคลิปนี้ความยาวเท่าไหร่

สมมุติเราพูดถึงคลิปนี้ที่ทนายตั้มบอกนะคะ

ก่อนเข้าไปอยู่ในสำนวนกว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้เนี่ย
เท่ากับว่ามีการเซ็นยอมรับแล้วว่าเป็นเสียงครูปรีชาหรือเปล่า
คือครูปีชานะครับ
ก่อนที่เขาจะยอมให้ตำรวจดูดข้อมูลในโทรศัพท์
ทางตำรวจเนี่ยเขาก็มีใบเซ็นยินยอมมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ
ว่าเซ็นอนุญาตให้ดูดไปด้วยความสมัครใจไม่มีการขู่เข็นบังคับ
อันนี้คือเป็นวิธีปฏิบัติทั่วไปอยู่แล้ว
ให้ดูดข้อมูลกับเซ็นบอกว่า

เข้าสู่สำนวนเนี่ยก็คือเซ็นยินยอมให้ดูดหนึ่งนะครับ
ส่วนตรงใบที่เขายินยอมบอกมาว่าเป็นเสียงเขา
อันนี้ผมไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้
เพราะมันเป็นหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แต่ผมคิดว่าต้องมีอันนี้เดาเอานะครับ
แต่ว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาพยานหลักฐานเนี่ยนะครับ
เข้าไปในสำนวนนะครับ
เสียง ที่คล้ายครูปีชากับเสียงผู้หญิงตื่นเช้าที่คุณว่า
เป็นเสียงของวันที่เท่าไหร่ในปี สองพันห้าร้อย
เอาวันที่เลยเหรอ เอางี้แล้วกันครับ
ช่วงกลางพฤศจิกาแล้วกัน

ก็คือรางวัลออกแล้วรางวัลลอตเตอรี่น่ะออกแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็เป็นข่าวแล้วเป็นข่าวแล้วหรือยัง

เพราะเป็นข่าวจริงน่าจะวันที่ผมโพสต์เฟซบุ๊คครั้งแรก
ประมาณวันที่ สาม สี่ ห้า ธันวาคม

แต่เป็นการฟอร์แมท ขบวนการบางอย่างเกิดขึ้นตอนนั้นนะครับ
เพราะมันมีการก่อร่างสร้างของขบวนการหลายๆคนนะครับ

แต่ว่าวันที่ ยี่สิบ มีคำรับสารภาพเกิดขึ้น
นี่พูดถึงคลิปนี้คือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเหรอคะ

เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ

มีแม่ค้ายืนยันหลายท่านว่าคุณครูซื้อจริงให้กับคุณครูจริง

เมื่อจ่ายเงินแล้วแสดงว่าคุณครูซื้อจริงจริงไหมฮะ
ซื้อมาแล้วคุณครูก็เอาไปให้กับคนอื่นได้ดูว่าเลขนี้มันหายาก

ซึ่งห้าสองสามหลายๆท่านจะถามคุณครูเสมอว่าทำไมจำเลขหกตัวได้
ในการไปรับลอตเตอรี่ครั้งนี้เป็นการสั่งจองล่วงหน้า
แล้วเราก็ไปในเวลาที่ลูกค้ายังไม่มา
ดังนั้นคุณครูก็เลยมีโอกาสได้คุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่
ในแผงนี้มันมีทั้งหมดห้าแผงแต่สี่คนนะครับ
ก็จะยืนใกล้กันทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โหคุณครูโชคดีจังเลย
ได้เลขลอตเตอรี่เจ็ดสองหก ห้าสามสามเราไม่ความจำเป็นต้องโกงเงินใคร
แต่ที่เราทำเราแสดงสิทธิ์ของตัวเราเอง
ว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของเราเมื่อเราทำตก
เราก็ต้องไปแจ้งความคุณครูก็ไปแจ้งความตามกระบวนการ
ตามขั้นตอนแต่เหตุฉะไหนเรื่องถึงบรรปลายเป็นแบบนี้
ขอให้ท่านประชาชนชาวไทยทั้งประเทศไทยนะครับ
ทุกท่านเป็นผู้มีความรู้เพราะประเทศชาติของเราเนี่ย
มุ่งเน้นให้ประชาชนของเราเนี่ยเป็นผู้มีความรู้
เป็นพลเมืองดีของชาติ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่คุณครูออกมาพูดวันนี้
ขอเน้นย้ำนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริง และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเรื่องจริง แล้วสิ่งที่จริงคุณครูไม่กลัวครับ
สิ่งที่จริงเราไม่กลัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จริงมันพิสูจน์ได้
เชื่อไหมครับขณะนี้เจอพยานเจอหลักฐาน
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด เจอหลักฐานต่างๆที่เป็นพยานบุคคล
เห็นไอ้โม่ง ขอพูดคำว่าไอ้โม่งนะ เก็บลอตเตอรี่ได้
แล้วก็ถามคนทั่วไปว่า ลอตเตอรี่อันเนี้ย เป็นของใครทำหล่นยังไม่ออกรางวัลเลย
แล้วบุคคลเหล่านี้ ทางสารวัตรสอบสวนก็ได้เรียกตัวมาสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ที่ครูพูดถึงอยู่ใน สี่พันห้าร้อย กว่าไหมคะ?
ไม่ใช่ครับอันนี้แตกไม่ใช่
สี่พันห้าร้อย กว่าเนี่ยมันมาจากโทรศัพท์ของครูปรีชา
แต่ว่าที่เขาพูดถึงเขาบอกว่ามันมีกล้องวงจรปิด
เห็นคนเก็บลอตเตอรี่ได้
เพราะฉะนั้น สี่พันห้าร้อย กว่าที่อยู่ในแผ่นเดียวเนี่ยคือจากโทรศัพท์

ถ้าจะมีกล้องวงจรปิด
หรือใดก็แล้วแต่ที่จะทำให้เห็นไอ้โม่ง
คนเก็บลอตเตอรี่ได้พิสูจน์ได้
ที่ตลาดเลสซิตี้เนี่ยจะไม่อยู่ใน สี่พันห้าร้อย กว่า

ซึ่งอันนี้มีอยู่ในมีอยู่ในการไต่สวนของฝั่งครูปีชาหรือทางฝั่งธนายตั้มไหมคะ?

แล้วทีนี้เนี่ยของครูปีชาเนี่ยทางฝ่ายเขาเนี่ยมีการซักถาม
เสร็จแล้วก็ยังไม่มีการยื่นคลิปตัวนี้เข้ามาในสำนวน
ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาพยานคนอื่นมาแล้วก็เอาคลิปเข้ามารับกับตรงนี้หรือเปล่า
แต่ว่าณวันนี้ที่ไต่สวนมานะครับยังไม่มีคลิปอันนี้ออกมาเลย
แล้วเห็นที่เขาบอกว่าเขาจะเอามายื่นในศาล
ผมก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่ที่จะยื่นมาสักทีหนึ่ง

เดี๋ยวนะคือทางไทยรัฐเนี่ยนะคะก็ตามข่าวนี้หนักมากตอนนั้น
คือตอนที่บอกว่ามันมีภาพกล้องวงจรปิดที่จับได้
แล้วก็น่าจะเห็นว่าใครทำลอตเตอรี่ตกแล้วใครเป็นคนเก็บเนี่ย

ตัวการพูดถึงเรื่องนี้มันหายไปในข่าวนะทนายตั้ม

ก็ยังไม่ได้คลิปมาไม่มีกล้องวงจรปิดตัวนั้น

มันไม่มีไปตั้งแต่กลางเรื่องตอนที่เป็นข่าวแล้วไม่ใช่เหรอคะ?
มันไม่มีครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วก็มี
อย่างที่เขาพูดออกรายการเมื่อกี้ครับที่ไทยรัฐนี่แหละ
ว่าเขามีเห็นกล้องวงจรปิดเห็นเลยว่าใครเป็นคนเอาไป

แต่ณวันนี้จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการที่จะเอาคลิปนี้ออกมาเลย
คือผมจะบอกให้ว่าเรื่องนี้มันมีการแต่งแต้มจากคนคนหนึ่งนะครับ
ที่เป็นด็อกเตอร์ความจริงกับความเชื่อนะครับ
เขาเนี่ยนะครับได้มีการให้ครูปีชาบอกสคริปต์แบบนี้เรื่องของคลิป
แล้วก็ให้ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจว่าอยากจะไปทำมาจริงหรือเปล่านะครับ
หรือว่า จะอะไรก็แล้วแต่แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันไม่ผ่าน อืม

มันไม่ผ่านทางพวกเขาไงครับว่าไม่เอาดีกว่า
หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถึงเราถึงไม่เห็นคลิปนี้ไงนะครับ

ที่ผมไปรู้จากทางลับมาว่าใครเป็นคนนะครับเมคเรื่องนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวสรุปเรื่องเรื่องคลิปเอาใหม่ต้องเรียกว่าภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่บอกว่าลอตเตอรี่ตกแล้วมีคนเก็บได้เนี่ยสรุปไม่เคยมีเหรอคะ?
ผมยืนยันตั้งแต่ต้นแล้วว่าทางฝ่ายเขาเนี่ยมีพยานหลักฐาน
ก็แค่พยานสี่สิบปากที่ตำรวจภาคเจ็ดอ้าง
แล้วก็รูปถ่ายหวยบนแผงแค่นั้นเอง
เรื่องคลิปอันนี้ผมก็บอกตั้งนานแล้วว่าผมเชื่อว่าไม่มีแน่นอน
ซึ่งคุณเดี๋ยวคุณต้องเจอเขาอีกยี่สิบสิงหาคมนี้นี่นะคะ
เชื่อว่าก็จะไม่มีไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดโผล่มาในครั้งที่สี่
ครั้งที่ห้าหรือครั้งในช่วงการไต่สวนของครูปีชา
ก็ผมอยากจะให้เขาออกมานะครับเอาพยานคนอื่นเข้ามาเบิกคลิป
ยังไม่จบไงแต่ทนายตั้มคิดว่าไม่น่าจะได้เจอ
ผมคิดว่าไม่มีเพราะว่ามันไม่มีจริงคลิปนี้ครับ
ทนายทนายฝั่งฝั่งหมวดจรูนจะได้เห็นรายชื่อรายชื่อพยาน
รายชื่อเอกสารหลักฐานก่อนไหมคะก่อนที่จะเริ่มไต่สวนครั้งแรก
มีครับมีครับเขาส่งบัญชีพยานมาแล้วแหละนะครับ
ก็มีพยานว่ามีใครบ้างก็มีคนที่ผมรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง

หลักฐานเขาก็พูดไว้กว้างเรื่องของคลิปแค่นั้นเอง
เราก็ไม่รู้ว่าคือคลิปอะไรนะครับ
ซึ่งก็เดี๋ยวถ้าสมมุติให้น้ำหนักทางฝั่งเขา

คือถ้าเกิดว่าคือต้องบอกว่าทางครูปีชาเนี่ยเป็นโจทย์นะครับ

ถ้าเกิดคลิปจะมาควรที่จะต้องมาตั้งแต่ตอนสืบของเขาแล้ว

เขาก็ต้องบอกว่านี่มีคลิปนี้นะแล้วเขาก็ส่งยื่นสารนะครับ
ซึ่งตอนนี้เขาคงจะไม่แล้วแหละเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนซักค้านแล้ว

ครูปีชาในการอ้างส่งสารแล้ว
จะมีได้ก็แต่ของพยานคนอื่น

ถ้าเกิดว่าจะให้มันหลักฐานมันหนักแน่นถ้าคลิปนี้มีตัวตนจริงนะ
มีคลิปจริงมันก็ต้องส่งตอนครูแล้วแหละ
ฉันจำได้ว่า น่าจะเป็นครั้งแรกที่เริ่มไต่สวนเลยใช่ไหมคะ
ที่เราโทรเรียนคุยกับทนายทั้งสองฝั่ง
ว่าเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่ามันมีรายงานข่าวมา
จากที่ไปเกาะติดว่าเหมือนกับเถียงกันเรื่อง
คือตอนนั้นเถียงกันเรื่องอะไรคะ?
ตอนนั้นที่แบบที่มันมีการค้านอะไรกัน
ที่ผมไปแจ้งความไงครับ ก็คือ ว่า อา
เอกสาร สาม แผ่นเนี้ย มันเป็นเอกสารที่แคปมาในเวลาเดียวกัน อืม

ซึ่งถ้าเกิดส่งมาให้ศาลเนี่ยทั้งสามแผ่นมันจะต้องเหมือนกัน
ถูกต้องใช่ไหมครับแต่ว่าเท่าที่ผมตรวจสอบเนี่ย
มันไม่เหมือนกันไอ้ตรงข้อความตรงกลางซึ่งเป็นสาระสำคัญ ในคดีได้ นะครับ อืม อืม
มันเอาง่ายเป็นภาพดำปีเลยนะครับซึ่งมันเอียงมาทางขวาด้วยนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าแบบนี้มันน่าจะเกิดจากการใช้โปรแกรมแต่งภาพนะครับในการทำภาพขึ้นมา

ก็มันบอกว่าจริงแล้วไอ้หลักฐานตัวนี้มันเป็นการทำขึ้นมาไงครับ
มันไม่ใช่ที่แคปมาจากโทรศัพท์

ก็เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายมันเป็นประเด็นสำคัญในคดี
ไลน์ที่แคปจากโทรศัพท์ใคร
ทางฝ่ายโจทก์แล้วกันนะครับ

ยื่นเองยื่นเองมันต้องเหมือนกันดิครับ

แล้วมันมีคำอธิบายในศาลไหมคะ

เขาบอกว่าทางปลายทางนะครับลบ

ซึ่งผมก็จะขอท่านนะครับ

เพราะว่าศาลก็เล่นไลน์เหมือนกันนะครับ
ท่านก็ดูรู้ว่าถ้าลบไปแล้วมันจะเป็นยังไงไง
ก็เลยไม่ได้มีการพิสูจน์ตรงนี้ในศาล

ใช้ไปแบบนั้นก็ให้ศาลท่านใช้ดุลพินิจดูว่า จะน่าเชื่อถือได้หรือ เปล่า อ๋อ อ๋อ
แล้วถ้ายังไงผู้พิพากษาต้องใช้ดุลพินิษ

มีปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอม
แล้วก็ใช้พยานหลักฐานนำสืบเท็จนะครับ

โดยคุณไม่ต้องรอให้ผู้พิพากษาใช้ดุลพินิษฐ์เสร็จก่อนเหรอ
สารท่านใช้ดุลพินิจว่าจะเอ่อเอกสารใบนี้จะ

ไลน์จากโทรศัพท์ฝั่งโจทย์ที่ว่านี้เนี่ย
เป็นไลน์ที่คุยกันวันที่เท่าไหร่คะ

หรือหลังที่จะมีคุยกับผู้หญิงตื่นเช้า

กำลังจะถามว่ามันสำคัญแค่ไหน

เสียงเหมือนครูปีชาคุยกับผู้หญิงตื่นเช้า
ผมว่าคลิปน่าจะสำคัญกว่า

สิ่งที่เขาทำมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย

ศาลไต่สวนมูลฟ้องก่อนว่ามีมูลหรือเปล่า

แล้วก็ต้องอับอายเสื่อมเสียชื่อเสียง

จาก สี่พันห้าร้อย คลิปเสียง
ที่สำคัญในมุมของทนายตั้มนะ
แล้วก็รวมถึงการพิสูจน์เอกสาร

แล้วก็รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งจนถึงตอนนี้ในการไต่สวนยังไม่มี

แต่สำคัญตรงเอกสารที่เขายื่นมาทั้งนั้นนะครับ

ขัดกับหลายๆอย่างที่เขามาออกสื่อ

อาจจะไม่เหมือนกับเวลาตอบคำถามในสื่อ

ไม่เหมือนกับที่อยู่ในหลักฐานอื่นเช่น

มันไม่ตรงกับที่เขาเบิกความนะครับแค่นี้เขาก็แย่แล้วเอาง่ายๆครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแม่คุณใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
จะต้องใช้อะไรอีกถ้าสมมุติทนายสิทธาดูมั่นใจขนาดนี้นะคะถ้าดูมั่นใจขนาดนี้เนี่ย

อาจจะอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะยาวสิ

คิดเอาว่าคือสอบสวนกลาง

ตอนนั่งแถลงพบตรยังมาเลยค่ะคุณผู้ชม

และที่มันใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่มัน

มันเป็นไปตามข้อกล่าวหาที่เกิดตั้งแต่ต้นเรื่องหรือเปล่า
เพราะคุณจำได้ไหมคุณพูดถึงคำว่าขบวนการ
โดยที่มาชี้นำสังคมตอนแรกนะครับ คุณลุงเขาบอกว่า
เขาจำหน้าคนขายไม่ได้แค่อย่างเดียว
เข้ามาพูดออกสื่อว่าคุณลุงจำไม่ได้กี่โมง
ซึ่งเป็นการบิดข้อได้จริงจากในสำนวนซึ่งเขารู้อยู่แล้ว
แล้วก็หลังเนี่ยมันก็มีของเรื่องการบิดสำนวนด้วย
ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณทางตำรวจสอบสวนกลาง

สามารถดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องได้
ตกลงว่าคำว่าขบวนการตั้งแต่แรกที่พยายามจะสื่อสารกับประชาชนเรื่องคดีนี้
เนี่ยคือตกลงหมายถึงทนายทนายใหญ่หรือตำรวจใหญ่

แล้วทนายใหญ่กับตำรวจใหญ่อยู่ขบวนการนี้ไหม?

แม้แต่ตัวเจ๊กอไก่ที่สำคัญอยู่ที่ตลาดเลสนะครับ
เขายังมีความสนิทสนมกับนายตำรวจระดับสูงโดยผ่านทางเมียเขาเลยนะครับ
ซึ่งในหนังสือของผมเนี่ยมันมีหมดแล้ว นะครับ
คือหนังสือคุณเนี่ยไม่มีชื่อตรงเลยสักคนนอกจากคุณลุงจรูนใช่ไหม

การเป็นโจทย์เป็นจำเลยกันเนี่ยไม่ได้มีชื่อใครตรงเลยสักคนนอกจากหมวดจรูนใช่ไหม

แต่กำลังจะบอกว่านี่คือในเล่มนี้ถ้าสมมุติคุณเขียนคือคุณจะโยงให้เห็นทั้งหมดใช่ไหม

ซึ่งคุณเชื่อว่าข้อที่จริงที่คุณเขียนในหนังสือมันคือทั้งหมดที่จะสรุปในคดีเหรอคะ?
ไม่รู้ว่าในเล่มนี้จะจะไปหมดได้ทุกอย่างหรือเปล่า เพราะว่าเนื้อหามันมากกว่า ที่ผมอยากจะที่ผมเขียนเรื่องนี้มาเนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงไหนอะ
จริงๆมันเป็นคดีหวยหายธรรมดานะคุณจอมขวัญแต่ว่าความสำคัญที่ประเทศนี้ให้มาไม่ว่าจะเป็นท่านผบตรสอบสวนกลาง แล้วก็นายตำรวจอีกเยอะแยะไปหมดเลยที่มีการนั่งแถลงข่าวเรื่องนี้แม้แต่คดีที่จับยาบ้ายาเสพติดได้ล็อตใหญ่ๆหรือจับใครฆ่าใครตายไม่มีผบไม่มาแถลงแบบนี้ นะครับผมว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมซึ่งเอืม รื่องนี้เนี่ยมันควรที่จะเก็บเอาไว้เพื่อคนรุ่นหลังได้มาอ่านด้วยนะครับ เรียนถามนิดนึงนะถ้าเราสังเก
คลิปเสียงที่ปล่อยออกมาจากใครก็ไม่รู้แต่ที่เสียงคล้ายครูปรีชาเนี่ยอาจจะบอกได้ไหมว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากความต้องการของครูอะแต่เหมือนครูถูกยุอะว่าให้ต้องเอาด้วยกับกับทุกคนที่อยากจะหาประโยชน์จากเรื่องลอตเตอรี่หายอะ คืออย่างนี้ครับเริ่มเริ่มแรกเลยนะมันเกิดจากผู้หญิงแค่คนเดียวนะครับเข้าใจผิด แล้วก็ตัวเองก็อยากจะมีส่วนในถ้าเกิดว่ามีคนถูกลอตเตอรี่นะครับ เลยเราพูดแค่นี้นะครับ คนขาย เหรอ
หลักฐานต่างๆไว้ได้นะครับทำให้ทุกอย่างเนี่ยร้อยกว่าคลิปฟังดูจะรู้เรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง
เอางี้นะถ้าสมมุติเราลองพูดแบบพยายามเข้าใจเรื่องราวเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยครูจะเป็นคนที่ถูกดำเนินคดีด้วยก็ตาม
แต่ต้นทางเนี่ยไม่ได้มาจาก จากความต้องการของครูที่แบบฉันต้อง
ฉันต้องจะต้องไปบอกเรื่องนี้ฉันจะต้องไปเอาเรื่องเรื่องนี้ฉันจะต้องไปแจ้งความเรื่องนี้

คือถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคนซื้อลอตเตอรี่นะครับปฏิเสธตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่ามาบิดเบือนข้อได้จริงแล้วก็สร้างเรื่องราวภายหลัง
คือตอนนั้นความรู้สึกของครูคือก้ำกึ่งหรือเปล่า
คือตัวเองไม่แน่ใจแต่มีคนมาตอกย้ำครูใช่ครูซื้อครูสั่งครูเอาไปแล้วอย่างนี้
มีช่วงก้ำกึ่ง และมีช่วงแน่ใจว่าไม่ได้ซื้อ อา
ช่วงแน่ใจว่าไม่ได้ซื้อคือคลิปหนึ่งคลิปที่คุณบอกว่าเด็ดสุดหรือเปล่า

ค่ะค่ะ ทีนี้มันมีอีกหนึ่งคดี
คุณผู้ชมถ้าไล่เรียงคดีเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการไล่เรียงคดีกับทนายตั้มนะคะ
คือคดีที่หลักจริงที่จะบอกว่าลอตเตอรี่เป็นของใครก็คือคดีแพ่ง
คดีหลักจริงตอนนี้คือคดีอาญาแล้วแหละนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวยังไงแล้วแต่คดีแพ่งต้องถือตามคดีนี้อยู่แล้วนะครับ
ไม่ว่าจะตัดสินว่าใครน่าจะ
คุณลุงยักยอกมาหรือเปล่าถ้ายกฟ้องออกมาก็เท่ากับว่าคำฟ้องเขาเนี่ยไม่มีมูลความจริงนะครับ

ซึ่งคดีแพ่งเนี่ยจริงแล้วเหมือนกับการตั้งคำถามของคดีแพ่งก็คือว่าจะ
จะเป็นสารที่พิสูจน์ว่าลอตเตอรี่เป็นของใครถูกไหม
มันก็จะมีการขอไต่สวนฉุกเฉินเรื่องอายัดเงินสามสิบล้านถูกไหมค

แต่ทีนี้อันนี้ถูกแช่ไว้เพราะมันมีคดีอาญา
ทุกอย่างเลยตอนนี้มากระจุกอยู่ที่คดีอาญาแล้วทุกอย่างก็ยังรอ
การฟ้องเองของครูปรีชาที่ไต่สวนครั้งล่าสุดจะเกิดขึ้น ยี่สิบ สิงหาคมถูกไหมคะ ครับ
อันนี้แหละที่ล่าสุด ทีนี้ถ้าเราลองดูนะคะถ้าไล่เลียงผิดบอกนะคะ
ครูปีชา กล่าวหาหมวดจรูนว่าเก็บของตกรับของโจร ซึ่งตำรวจเนี่ย มีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
ถูกต้องครับตอนนี้เรื่องอยู่ที่พนักงานอายการนะครับเราก็รอว่าพนักงานอายการเนี่ยจะมีความเห็นยังไง
พอหลังจากนั้นก็เป็นคุณลุงจรูญไปแจ้งความดำเนินคดีครูปรีชาเจ๊บ้าบินนะครับในข้อหา แจ้งความเท็จ แกล้งผู้รับโทษทางอาญาแล้วก็ให้การเท็จ นะครับ อืม อืมอืม
ซึ่งคดีตรงนี้เนี่ยนะครับทางกองปราบรับเอาสำนวนไปทำ นะครับแล้วก็มีความเห็นสั่งฟ้อง ส่งไปที่ทางพนักงานอัยการ อืม อา
พนักงานอัยการส่งไปที่ปปช แต่ตอนนี้ปปชเนี่ยก็ได้มีการส่งกลับมาที่กองปราบแล้ว ตอนนี้กองปราบก็คงกำลังตั้งคณะกรรมการนะครับพิจารณาว่าจะส่งไปทางไหนต่อไป นะครับซึ่งก็ใกล้แล้วแหละอืม อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคดีแรกเมื่อสักครู่นี้เก็บของตกรับของโจรก็คือที่ไต่สวนกันอยู่ตอนนี้ป่ะคะ ไม่ใช่อันนั้นคือการแจ้งความแต่ว่าตำรวจสั่งไม่ฟ้อง ทางเขาเลยมามามาฟ้องตรง อืม อ๋อ อืม อ่าแล้วก็อ่าสองนะ สามก็คือเรื่องของการเบิกความเท็จ ที่ ทนายทนายตั้มก็ในนามหมวดจรูญนั่นแหละ ก็คือไปฟ้องเรื่องของการอะไรนะเบิกความเท็จ อืม อืม เบิกความเท็จในคดีแพ่งที่เขาขอไต่สวนฉุกเฉินใน คดีแพ่งอะครับอายัดเงิน อ่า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
เพื่อรอฟังผลคดีหลักคดีอาญาก่อน
แล้วครูปีชาก็ ก็แจ้งความคุณกลับใช่ไหม?

ว่าผมร่วมกันฟ้องเท็จกับคุณลุงจรูน นะครับอ่าคือ

แล้วก็มีเรื่องของปลอมเอกสาร

ทั้งครูปีชาทั้งลุงจรูนแล้วก็ทั้งผมเนี่ย
อยู่ในคดีพวกนี้นะครับที่มาด้วยกัน
แต่ว่าคนที่มาเกี่ยวข้องกับหวย สามสิบ ล้านนะครับ

ของท่านสุทธินะคะแล้วก็คดีสนับสนุนให้ให้หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย
ครูปีชาเจ๊บ้าบินเจ๊พัดถูกไหม?

มันก็มีมีที่มาโดนด้วยอย่างในแผนนะครับ
เรื่องเนี่ยเขาน่าจะโดนเรื่องให้การให้การเท็จ

ซึ่งเท่าที่ทราบมาตอนนี้เรื่องที่พนักงานอายการแล้ว

หมายถึงว่าคดีน่าจะ นำหน้าก่อนเพื่อนไวก่อนเพื่อนนะครับแล้วก็มีอันนี้ที่ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องหวย คดีน่าจะนำหน้าก่อนเพื่อน
แต่ว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องหวยแต่ว่าโดนคดีด้วย
ก็อย่างเช่นฟ้านะครับผมไม่เคยพูดชื่อเขาออกสื่อในวันนี้พูดถึง
เพราะว่ามีเรื่องราวเขานิดหน่อย

ไม่ไม่บอกดีกว่าว่าเป็นเขาโดยตรงหรือเปล่า

อีกหน่วยงานหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง บุกลุกป่าสงวน

เท่าที่ดูอยู่ตอนนี้มีอยู่แค่นี้นะครับ
ซึ่งถ้าสมมุติจะตามหลังจากนี้ต่อไปยังไง

เดี๋ยวมันจะงงเนอะเพราะมันคดีมันเกี่ยวพันกันหลายแบบนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าจะตามก็คือตามการไต่สวนอันนี้แหละ
เพราะมันน่าจะบอกหน้าหลังได้พอสมควร

เพราะคดีทุกอย่างต้องถือตามวันนี้อยู่แล้วนะครับ

แล้วก็เห็นมีข่าวมาว่าต่อไปจาก ยี่สิบ สิงหาคม

คือผมอยากจะขอสารเถอะคราวหน้า
ขอนัดให้มัน หลายวันหน่อยนะครับ

ยังไงคดีนี้มันก็ต้องมีวันสิ้นสุดนะครับ
อย่าประวิงคดีกันนะครับ

เพื่อที่เพราะว่าประชาชนส่วนมากเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่า
ตกลงใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่นะครับ
ช้าไปวันหนึ่งเขาก็ต้องรู้อยู่ดีนะครับ

ที่สุดคือคลิปที่คุณบอกใช่ไหม?

ใช่แล้วครับ คลิปของผู้หญิงตื่นเช้า

ขอบคุณทนายสิทธาที่มาอธิบายความคืบหน้า

นะเพราะจริงครูปีชาต้องได้พูดด้วย

สิคะทำไมดิฉันจะไม่เชิญโทร

หมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
คุณเขมมาสอนและคุณภาคภูมิรออยู่สวัสดีค่ะ